ดูท่าทีของสองทนายกันหน่อย

คือวันนี้ทางสวเนี่ยแถลง
เดี๋ยวถ้ามีภาพเอาภาพตอนอาจารย์เสรีคุณสมชายแล้วก็คุณกิติศักดิ์
ที่วันนี้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนหน่อย
บอกว่าสวเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ไม่โหวตให้คุณพิทาเป็นนายก

ธุรกกธุรกิจไปถึงแฮชแท็กเมียน้อยสวก็มี ใช่
แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปต่อว่าต่อขานก็เลยต้องฟ้องร้อง
อะไรที่มันเกินเลยเกินขอบเขตเนี่ยต้องฟ้องร้อง

ใครนะ อ่า ทนายนกเขาเหรอ

แล้วก็อีกคนนึงคือทนายอันบุรีรำ
ทนายเดชาเนี่ยไปไลฟ์แล้วไปพาดพิงสว
ทนายอันเนี่ยไปยื่นหนังสือคัดค้านสวแล้วเหมือนกับไปให้สัมภาษณ์
พาดพิงเราฟังเสียงตรงตรงนั้นไปแล้วแต่ว่า
ทางทนายสองคนนี้พอเขารู้ข่าวเขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหม
เขาบอกเขาจะฟ้องกลับด้วยนะคะคือเอาทนายเดชาก่อนก็แล้วกันค่ะ
ทนายเดชาบอกว่าก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกแหละที่ถูกฟ้องน่าจะเป็นตอนที่มีการไลฟ์วิพากษ์วิจารณ์ที่สวไปหารือกับกกต.
ครับ เรื่องหุ้นสื่อของนายพิธานะคะ ซึ่งทนายเดชาเนี่ยยืนยันว่า เอ๊ะผมไม่ได้เอ่ยชื่อสวนะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะอันนี้ร้อนตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าสวเนี่ยต้องทำตัวเป็นกลาง
ไม่ควรไปเร่งรัดคดีของคุณพิธาซึ่งอาจขัดต่อรัฐธรรมนูล
ในฐานะผู้เสียภาษีก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์สวหรือนักการเมืองได้ไม่ใช่หรอถ้าทำโดยสุจริตน่ะ
สวหลายคนเป็นทนายก็น่าจะรู้นะ เพราะฉะนั้นสวที่กินเงินเดือนประชาชน
ก็ไม่ควรมาฟ้องประชาชนหรือเปล่า ถามว่ากลัวไหมที่บอกจะฟ้องจะฟ้องเนี่ย
ผมไม่กลัวนะที่แถลงขู่ว่าจะฟ้องฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับฐานฟ้องเท็จ
และเห็นว่าสวควรยึดเสียงของประชาชนรวมถึงวันที่สิบเก้านี้ด้วย
เข้าใจโดยสุจริตว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
มันใช่หน้าที่คุณหรือเปล่า นะครับนะผมก็ตั้งคำถามไปว่า
พฤติกรรมของคุณเนี่ยมันไม่เป็นกลางทางการเมือง
สวต้องเป็นกลางอะนะครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะคนเสียภาษี
ก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ถ้ามากันแกล้งฟ้องผม
ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าการกระทำของผมการวิพากษ์วิจารณ์ของผมเนี่ย
นะประชาชนสามารถวิจารณ์ได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองเก้า
ผมก็จะฟ้องกลับผมว่าคนพวกนี้เป็นสวนะ
ไม่ใช่เป็นศาลไม่ใช่ตัดสินพิธาตัดสินใครก็แล้วแต่
คุณควรจะทำตามมติมหาชนไม่ใช่ไปแทงสวนประชาชน
ไม่กลัวจุกรูมาเลยหมายสารรออยู่นะครับ
ฟ้องมาก็ฟ้องกลับ จุกรูจุกรู
พี่อุ๋ยทำทำเสียงสิคะ
เป็นยังไงล่ะให้ไปสามจุ๊กรูเลยเห็นไหมแม่

ส่วนทนายอันบุรีรำหรือว่านายพัทรพงศ์สุภักษรนะคะ

เพราะยังไม่รู้เลยว่าผิดตรงไหน
ผิดจากพฤติการและข้อกฎหมายอะไร
อย่างทนายเดชาเนี่ยก็อาจจะมีการพูดในแพลตฟอร์มของตัวเองทางออนไลน์
แต่ส่วนของทนายอันเนี่ยเขามีแอคชั่นสามสเต็ป

หนึ่งคือยื่นหนังสือถึงประธานวุฒิสภาให้สวเคารพเสียงมติประชาชน
สองคือยื่นหนังสือกับประธานวุฒิสภา
ว่าการที่สวไปยื่นเอกสารให้กกตกรณีหุ้นสื่อของนายพิธาอาจขัดรัฐธรรมนูญฝักใฝ่พรรคการเมือง
และสามก็ยื่นเรื่องเดียวกันนี้กับประธานสภา
ก็ยืนยันว่าการกระทำทั้งสามสเต็ปของทนายอันเนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณศรีสุวรรณเอ่ยคุณสนธิยาเอ่ยหรือแม้กระทั่งคุณเรืองไกรเอ่ยเนี่ยไม่โดนฟ้องระนาวเลยเหรอ

คือไม่คงโดนฟ้องเป็นหางว่าวว่าอย่างนั้นน่ะ แล้วก็บอกเหมือนกันนะคะว่าฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับเข้าข่ายฟ้องเท็จหรือกลั่นแกล้ง พร้อมสู้
ไม่มีอะไรมาลงที่เขาได้หรอกเขาไม่กลัวเพราะว่าเขามั่นใจในพฤติการในการกระทำของเขาว่ามันตามข้อกฎหมายทุกอย่าง
และยังท้าสวด้วยนะคะบอกว่าเรามาลองดีเบตหาความจริงเรื่องนี้กันไหมล่ะ
คือรู้ทั้งรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าว่าว่าผมเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แล้วไปฟ้องผมนะครับไปเอาผมเข้าสู่กระบวนการทั้งที่รู้อยู่แล้ว อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งผมนะครับ ก็เป็นสองกรณีที่ผมจะสวนกลับนะครับ
แต่บอกได้ตรงนี้ว่าถ้าช่องทางเขียนแล้วว่านะครับผมไม่ได้รับความเป็นธรรมกลั่นแกล้งผม นะครับผมจัดคืนอยู่แล้ว
สว เสรีสุวรรณภานนท์หรือมาด้วยกันเป็นแพ็คคู่ก็ได้ นะครับหรือมัดรวมกันมาเลยก็ได้ ทำไมต้องการทำให้สังคมมันวุ่นวาย ถ้าพฤติกรรมของผมมันมันมันมันเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับ
ศรีสุวรรณจันยาสนธิยาสวัสดีเรืองไกรลีกิจวัฒนะพวกนี้นะครับไม่ถูกประหารเจ็ดชั่วโคตรเหรอถ้ามันผิดต่อกฎหมาย
คือทางสวเนี่ยเขาบอกเขาจะฟ้องบรรดาคนที่ไปคอมเมนต์หรือว่าไปตามล่าไปตามราวีอะไรเขาด้วย
คือเหมือนฟ้องหมินประมาทที่ไปตามข่มขู่คุกคามอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเอาเป็นตัวอย่างก่อนเนี่ยเอาทนายดังสองคนก่อนเลย
เดี๋ยวย้อนไปฟังเสียงตอนที่คุณเสรีแถลงเรื่องนี้ไว้หน่อยกันแล้วกัน ค่ะ ผมว่ามันน่าจะถึงเวลานะครับ ที่เราต้องมาพูดกันเรื่องเหล่านี้ แล้วมาแสดงออกให้ชัดเจน ว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับสวนะครับไม่ทนแล้ว นะครับไม่ทนในพฤติ

กระทำที่เลวร้ายแบบนี้ นะครับทำลายชาติ นะครับทำลายสังคม ทำลายวิถีชีวิต ที่ดีงามของคนไทย
คนที่ถูกฟ้องคือเป็นทนายความนะครับ
ที่ท่านเห็นท่านฟังดูคลิปเขาประจำนะครับ
เขาเรียกว่าชื่อทนายเดชาคนหนึ่ง
ที่ชอบกุ๊กกลูกุ๊กกลูเนี่ยครับ เนี่ยครับ
และด่าคนอื่นไปทั่วนะครับพวกเราก็อดทนฟังมาตลอด
อีกคนคือทนายอะไรนะฮะที่อยู่บุรีรัมย์อะ
ทนายอันนะครับมายื่นเสร็จนะครับ
ก็มาแถลงข่าวนะครับแล้วก็ให้ร้ายนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้ครับ
เราจะฟ้องก่อนสองคดี
เพื่อให้สังคมได้ตื่นครับ
ได้มีความรู้ความเข้าใจว่าเสรีภาพเป็นของทุกคน
ใครละเมิดทำร้ายคนอื่นด้วยถ้อยคำคำพูดที่รุนแรงย่อมต้องรับผิดชอบ
กับทนายอันบุรีรัมย์บอกสวฟ้องมาเดี๋ยวผมก็ฟ้องกลับใช่ไหม แต่ในส่วนของคนอื่นๆถ้าเป็นภาคประชาชนที่สวเขามองว่าเออมันเกินเลยไปแล้วเขาฟ้องเนี่ย จะทำยังไง ท่านผู้ชมครับทนายรัชพลสุริสาครนี่ก็เป็นหนึ่งในทนายดังวันนี้ออกมาโพสต์นะฮะทั้งคลิปแล้วก็ข้อความค่ะ อืม นั่นสิคะ บอกว่าใครถูกสวฟ้องทนายรัชพลยินดีช่วยเหลือ
โดยบอกว่าสวเนี่ยทำงานกินเงินเดือนประชาชนกินภาษีประชาชน
ดังนั้นการทำงานของสวถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้
ไม่ใช่เอากฎหมายมาปิดปากประชาชน
เอาลองฟังทนายรัชพลหน่อยนะฮะ
สำหรับใครที่จะถูกสวฟ้องนะครับ
เพราะว่าการวิภาควิจารณ์การทำงานของสวเนี่ย
ต้องบอกเลยนะครับผมทนายรัชพลศิริสาคร
ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับ

สวถือว่ากินเงินภาษีของประชาชนนะครับ
แล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนเป็นบุคคลสาธารณะ
การวิภาควิจารณ์การทำงานติชมโดยสุจริตนะครับ
ด้วยความเป็นธรรมเนี่ยสามารถทำได้นะครับ
แล้วก็ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า นะครับ แต่ว่าพวกที่ไปด่าพ่อล่อแม่อะไร
ครับด่าหยาบคายอันนั้นเนี่ยอันนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ถือว่าเป็นการติชมโดยสุจริตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครด่าติชมโดยสุจริตก็รอดไป ถ้าใครด่าพ่อ
แม่ก็อาจจะต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวกันต่อไปก็แล้วกัน ค่ะ